ท่านผู้ชมครับเรื่องของการดูแลเด็กเนี่ย
อย่างที่เราเคยย้ำเตือนมาเสมอว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายครั้งหลายหน
คลาดสายตานิดเดียวมันก็มีภัยเกิดขึ้นได้
เหตุการณ์นี้เนี่ยขนาดน้องอายุสิบเอ็ดขวบแล้วนะ
ก็ถือว่าก็โตขึ้นมานิดนึงแล้วแต่ว่าก็ยังไปประสบเหตุจนได้นะครับ
น้องอายุสิบเอ็ดขวบเป็นเด็กผู้หญิงนะครับเล่นอยู่ที่บ้านนะ
แล้วมันมีเชือกที่เคยแขวนกระสอบทรายเอาไว้ต่อยมวย
กระสอบทรายมันหลุดไปแล้วมันเหลือเชือกเป็นห่วงอยู่
เอาศีรษะคงจะเอาไปมุดไปคล้องเล่น แล้วจังหวะไม่รู้ยังไงอะมันไปพันคอ ค่ะ
แล้วพอตกใจแล้วดิ้นไม่หลุด ไม่มีแรงจะดึงตัวเองขึ้นไปเพื่อจะไม่ให้มันถูกขึงเอาไว้อะ

ค่ะเสียชีวิตในลักษณะของการคุกเข่าอยู่แล้วคอไปติดอยู่ในห่วงเชือก
เนี่ยคือน้องก็อาจจะตกใจไม่รู้จะช่วยตัวเองเอาตัวเองออกมายังไงเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะฮะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ในพื้นที่ ประชานิเวศนะ
ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นห้องครัวหลังบ้านครับเด็กที่เสียชีวิตเป็นเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปีชื่อเด็กหญิงปารณีชัยคำ
เป็นนักเรียนชั้นปห้านะครับน้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านปลายน้ำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ค่ะ
สภาพก็คือนอนหงายสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงขาสั้นสีน้ำตาลนะแล้วก็ลำคอมีรอยเขียวช้ำนะครับ
น้องอยู่กับยายฮะที่บ้านหลังนี้ยายชื่อนางสุพดีณประสม ตอนที่เกิดเหตุ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาก็ร้องไห้ให้ข้อมูลทั้งน้ำตาแล้วครับ
คุณยายอายุหกสิบห้าปีแล้วนะครับบอกว่าหลานคือเด็กหญิงปารณีป่วยเป็นโรค เกี่ยวกับเลือดนะ
ปีจะต้องขึ้นมาหาหมอสองครั้ง เวลาที่มาหาหมอ ที่กรุงเทพเนี่ย จากสุราธานีที่มา
ก็จะมาพักอาศัยที่บ้านของยายหลังนี้อยู่ที่ท่าทรายนนทบุรี
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด ได้พาหลานไปหาหมอมาแล้วส่วนวันนี้ยี่สิบเก้าเมษายน
เดี๋ยวหลานก็จะกลับบ้านแล้วเนี่ยจะกลับสุราธานีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุ เมื่อช่วงเช้าเช้ายายบอกว่ายายก็นั่งล้างจานอยู่ที่หน้าบ้าน
หลานก็วิ่งเล่นกับสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้จนกระทั่งได้ยินเสียงบันไดล้มที่หลังบ้าน
ก็ตะโกนถามหลานว่าเอออะไรลน แต่ไม่มีเสียงอะไรตอบรับมานะยายบอกว่าตอนนั้นก็รีบมาดูแล้วนะ
รีบเดินไปดูแต่พอไปถึงเนี่ยพบว่าหลานสาวนั่งคุกเข่าแล้วที่คอมีเชือกคล้องอยู่
เหมือนกับรัดรัดคล้องอยู่ ยายก็รีบไปดึงร่างของหลานออกมาจากเชือก
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึง
ก็ช่วยปั๊มหัวใจหลานแต่ไม่ทันฮะหลานเสียชีวิตแล้ว
คุณยายบอกว่าเชือกเส้นนี้เป็นเชือกที่ใช้ผูกกระสอบทรายนะครับ
เป็นกระสอบทรายเด็กเล่นแต่กระสอบทรายเนี่ยมันขาดแล้วพังไปแล้ว
แต่เชือกมันยังอยู่ นี่ฮะ เชือกเนี่ยผูกปมเอาไว้สูงจากพื้นประมาณหนึ่งเมตร
ไม่ได้เอาเชือกออกคาดว่าหลานคงจะมาเล่นแล้วก็มุดเอาหัวเข้าไปในเชือก
แล้วหาทางออกมาไม่ได้อาจจะตกใจอะไรพวกนี้ด้วย จนนำมาสู่การเสียชีวิต
โน้นไม่มีเขาวิ่งมาทางนี้มาถึงก็ได้แล้ว มามาเห็นสภาพที่แขวนอยู่อย่างนี้เหรอ เราก็เลยทำ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุของเจ้าหน้าที่นะครับ

เด็กที่เสียชีวิตก็น่าจะเอาศีรษะเนี่ยมุดเข้าไปในห่วงเชือก

แล้วตอนที่จะเอาศีรษะออกมาจากเชือกเนี่ย

ทีนี้พอเกิดการเหวี่ยงการวัดอะไรขึ้นมา

เชือกที่มันคล้องอยู่กับขื่อข้างบนเนี่ย

แล้วก็ไม่สามารถพยุงตัวเองขึ้นมาได้
ทำให้ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตนะครับ

แล้วก็เป็นเด็กร่าเริงแจ่มใสดี
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในครอบครัวทั้งสิ้น

บางทีมันไม่คาดคิดอะ ใช่ครับ